กรณีเครนล้มลงมาแล้วก็ทับห้องเช่าของชาวบ้าน

นี่ค่ะนักข่าวของเราไปถึงในพื้นที่แล้ว
เหตุการณ์เครนก่อสร้างถล่มมาทับห้องเช่าของชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ที่ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ตอนแรกมีรายงานผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
แล้วตอนนี้ค่ะยังไม่รู้ว่าผู้ตายคือใครนะคะ
เพราะว่าชิ้นส่วนของผู้ตายกระจัดกระจายทั่วบริเวณค่ะ
ยังไม่สามารถที่จะระบุตัวตนได้
แล้วกู้ภัยเองก็เร่งเก็บชิ้นส่วนผู้ตายอยู่นะคะ
แล้วตอนแรกที่เรารายงานไปว่ามีคนบาดเจ็บสองคน
ตอนนี้ค่ะยืนยันว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งรายนะคะ
เป็นสามรายรวมคนขับเครนด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังเชื่อนะว่ามีคนที่ถูกเครนขนาดใหญ่ ทับอยู่ใต้ดินอีกเครน ก่อสร้างถล่มครับ
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างเขากำลังเร่งให้การช่วยเหลืออยู่
กำลังหาวิธีการที่จะยกเครนเพราะว่าเครนมันขนาดใหญ่มาก

เราไปพูดคุยกับคนที่ทำงานอยู่ใกล้
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยยี่สิบเมตรเองคุณผู้ชม
ไปเจอกับคุณทองบุญเล่าให้ฟังบอกว่า
ร้านที่ผมอยู่เนี่ยนะอยู่ห่างยี่สิบเมตรตอนนั้นผมล้างจานอยู่
เสียงที่ผมได้ยินโอ้โหมันดังแบบดังถล่มโครมลงมา

แล้วคนงานที่อยู่บนเครนก็ร่วงลงมาด้วย
โดนชิ้นส่วนต่างของเครนแท่นปูทับจนร่างแหลกเลย

คนที่ขับเครนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยนักข่าวเราก็ถามว่า

มันมีสัญญาในการบอกเหตุมีเสียงอะไรไหม
เขาบอกว่าอุ๊ยมันไม่มีสัญญาณบอกอะไรเลย
จู่ถล่มมาแต่ว่าเครนนี้เครนก่อสร้างนี้

ชาวบ้านก็เคยพูดกันหลายวันแล้วแหละว่า

เครนเวลามันยกตัวมันสูงมากนะ แล้วก็ บางอันเนี่ย ใช่ ค่ะ

คุณผู้ชมแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมมาด้วยนะคะสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทราบตัวแล้วนะ ทราบชื่อแล้วด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างชื่อเบาวิวนะคะ
แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุคือออกไปซื้อของแล้วจังหวะที่กลับเข้าห้องเนี่ย
ห้องเช่าตรงนี้โดนเครนถล่มลงมาแล้วก็ทับพอดีค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยคือร่างของผู้ตายเนี่ยจมอยู่ใต้ดิน
คิดว่าต้องใช้อุปกรณ์ต้องใช้อุปกรณ์หนักเนี่ย
ยกตัวเครนออกไปก่อนน่าจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง
ว่ามีผู้บาดเจ็บคนอื่นที่ถูกทับอยู่ไหม
เพราะว่าตอนนี้เขาตรวจสอบปรากฏว่าผู้เช่าห้องหมายเลขสิบสามเนี่ย
ยังไม่เจอตัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
ผู้เช่าที่อยู่ห้องหมายเลขสิบสามเนี่ยคือถูกทับอยู่หรือเปล่านะคะ

เพราะว่านักข่าวของเราเนี่ยเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ